หารลากลับมาบ้านแล้วก็พาเพื่อนในหมู่บ้านในชุมชนนี่แหละครับ
ไปเที่ยวสังสรรค์ปีใหม่ปรากฏว่าขับรถกระบะจะเข้าบ้าน
หลุดโค้งชนต้นไม้พลิกคว่ำเทกระจาดคนที่อยู่ข้างหลังนะคุณ
โอ้โหเสียชีวิตหมดเลยส่วนคนที่อยู่ในแคปนะฮะ
ก็บาดเจ็บสาหัสนะครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นะมีการสอบสวนคนที่รอดชีวิต
คนที่รอดชีวิตยังอยู่ในอาการคล้ายเมาอยู่เลยนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคนนี้รอดชีวิตได้
แต่อยู่ในสภาพที่เขาอาจจะพูดจาวกวน
อาจจะเมาแล้วก็เขาถามผมยังไม่ตายใช่ไหม
ใช่คือเหมือนกับแบบก็คงงพอสมควรนะ

ใช่ฮะนี่เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตนะครับ
นี่คือนายอาทิตย์เป๊กสันเทียนะฮะ
มึนงงว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องย้ำว่ายังไม่ตายยังไม่ตายนะฮะ
และขอให้เขาไปเอ็กซาเรย์ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึก
เป็นเหตุสลดเพราะว่ามีคนตายถึงห้าศพนะครับ

หมายเลขทะเบียนผอพึ่งลอลิงแปดศูนย์สองเจ็ดนครราชศรีมา
สภาพพังยับทั้งคันนะครับ
ก็อัดอยู่กับต้นไม้บริเวณถนนสายโคกสวาย
ลำเชียงไกรบริเวณบ้านสะตะเข้หมู่สี่ตำบลบัลลัง
อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ผู้เสียชีวิต ห้า ราย ผู้บาดเจ็บเนี่ยสี่รายนะครับ
โดยรถกระบะคันเกิดเหตุเนี่ยนะครับมีจ่าสิบตรีพยุงเกียรติ

เป็นทหารสังกัดกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด กรุงเทพมหานคร
เป็นคนขับและเสียชีวิตด้วยคุณ
โดยตัวเขาเองได้ลางานนะฮะลาทหารกลับมาเยี่ยมบ้านหลังปีใหม่
ก่อนเกิดเหตุไปรับเพื่อนในหมู่บ้านหนองแวง
ตำบลบันลังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
จำนวนเก้าคนนั่งในตัวรถห้าคน
จ่าสิบตรีพยุงเกียรติซึ่งเป็นคนขับด้วย

แล้วก็นั่งกระบะด้านหลังอีกสี่คน
หลังจากนั้นไปเที่ยวดื่มสังสรรค์กันที่สารบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในเขตอำเภอโนนไทยครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะต่อขากลับน่ะพอขับมา
มาด้วยความเร็วไงพอมาถึงจุดตรงเนี้ย
มันเป็นทางโค้งด้วยรถก็เสียหลักสิคะ
แหกโค้งคว่ำแล้วก็มีคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะ
คนครับตัวของจ่าสิบตรีพยุงเกียรติเนี่ย
โดนอัดก๊อปปี้เสียชีวิตอยู่หลังพวงมาลัยนะ
เพราะเป็นคนขับเลยนะฮะโดนอัดเต็มเนี่ยนะฮะ
แล้วนี่ดูตอนที่หลังจากเกิดเหตุนะ
กู้ภัยไปถึงนะโอ้โหต้องเอาเครื่องตัดทางนะ
นำร่างของผู้ตายออกมาจากซากรถ
แล้วเนี่ยค่ะห่อศพอยู่แบบนี้นะคะ

คนเจ็บอีกสามคนก็ถูกส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลโนนไทย
อีกหนึ่งรายเนี่ยคือนายธนวัฒน์ เกล้งกลางดอนนะคะ

ก็ต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะ
แจ้งชื่อซะหน่อยนะฮะสำหรับคนเจ็บคนตายนะครับ
เพราะว่าคนตายส่วนใหญ่ยังอายุน้อยกันอยู่เลยนะฮะ
คนตายนะฮะที่นั่งอยู่ด้านหลังกระบะและถูกเทกระจาดนะครับ
ก็มีนายพยุงเกียรติหวายสันเทียอายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะ
มียายโยธาง่วงกลางดอนอายุสิบเจ็ดปีอายุยังน้อยนะครับ
มีนายคุณากรแท่งทองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นายอโนไทยเชียงขวางอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ
แล้วก็นายพีรพัฒน์สวรรยาธิปัตย์อายุ สิบแปด ปีนะครับ
ส่วนคนเจ็บก็มีสี่ราย
นายสุธินันคงเมืองอายุสามสิบปี
นายธนวัฒน์แกล้งกลางดอยอายุยี่สิบปี

แล้วก็นายอาทิตย์เป๊กสันเทียอายุสามสิบปี
คุณผู้ชมฮะก็แน่นอนฮะ

เบื้องต้นก็ทราบว่าเกิดจากการเดินทาง

แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะคาดว่าคนขับน่าจะเมาด้วย

ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาที่นครราชศรีมานะครับ

มันก็เลยกลายมาเป็นเหตุสลดแบบนี้นะคะ